เอาละฮะอย่างที่บอกไว้นะครับว่าในช่วงนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยนะครับกับเรื่องราวที่ดังไปทั่วประเทศนะฮะเป็นเรื่องราวของผีจ้างหนัง
นะครับซึ่งแน่นอนฮะคำชะโนดไม่ได้มีแค่เรื่องราวของพญานาคเท่านั้นที่เรื่องโด่งดังนะฮะเพราะเรื่องนี้ก็ดังมากคุณผู้ดำ
แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ปริศนาผีจ้างหนังยังเป็นความลี้ลับดำมืด อีกสิ่งหนึ่ง

และตอนนี้นะถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป สามสิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ เป็นผู้ที่เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตจริง

เป็นเจ้าของเรื่องนี้ด้วยยืนยันนะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก
ยืนยันเรื่องจริงผู้จ้างก็มีจริงครับผู้จ้าง
คุณทงชัยฉายหนังมาอย่างนี้กี่ปีแล้วฮะ

ฉายหนังกลางแปลง จนถึงทุกวันนี้ ครับ ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังมาทำธุรกิ

ดนี่คือปีที่เกิดเหตุนี่คือปีอะไรครับ อ่าช่วง สามสิบเอ็ดถึงสาม

เพราะฉะนั้นการฉายหนังต้องฉายกลางคืนอยู่แล้ว

คุณธงชัยเป็นผู้ที่อยู่ใน
เหตุการณ์ผีจ้างหนังเลยหรือเปล่า

เป็นเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์

นี่นะครับ ชื่อนายจำปาคำแก้ว ได้ไปว่าจ้างหนังผมในราคา สี่พัน บาท ครับ นายและจำปาคำแก้ว สี่พัน บาทนี่ฉายหนึ่งรอบหรือไงฮะ หนึ่งคืน ครับ หนึ่งคืนครับ มีหนังสี่เรื่อง
หนังเรื่องอะไรบ้างวันนั้น อ่าตอนนั้นจะมีหนังไทยเรื่องทอง อ่า
ฉลองภักดีวิจิตร บุกป่ากัน ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็หนังของสันติสุชาเรื่องสามปืน ตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้ง
สามปืน หนัง บู๊หมด ฉาย เมื่อไหร่มีคนดู สาม ปืนครับ หนังบู๊ ครับ ทำไมต้องสามปืน
เขาเลือกหนัง เขาเขาเขาเป็นคนเลือกหนัง เองนะ ครับเขาเลือกเอง เขาเลือกเองด้วยอ๋อโอเคฮะ
แล้วก็อีกเรื่องเป็นหนังผีตลกบ้านผีปอบ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังฝรั่ง อ๋อ
ครับ โอเคไม่เป็นไรแล้วยัง ไง ฮะอ่า แล้วยังไง จำชื่อไม่ได้นะ สี่เรื่องสี่ เรื่อง
ฉายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ ในสัญญาบอกว่าเริ่มฉายเวลาสามทุ่มตรง ครับ อ่า
ซึ่งปกติแล้วก็ฉายกันสามทุ่มเหรอฮะ ใช่ครับ สมัยตะกี้นี้มันไม่มีไฟฟ้า
ปีสามสองไอ้ที่เกิดเรื่องมันยังไม่มีไฟฟ้าที่นี่ยังไม่มี ไฟฟ้าก็ ใช้เครื่องทำไฟนะครับ เอ๊ะสับเฟี้ยวมาก อ่า

คนที่มาจ้างคุณธงชัยเนี่ย ลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไง

เขามาเองครับ ชื่อนายจำปา คำแก้

จำได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังมีตัวตนอยู่

ยังมีตัวตนอยู่เขามาถึงก็บอกว่าจ้างหนังไปฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพั

ที่ ที่บ้านวังทอง

ครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ ว่าจ้างในราคา สี่พัน บาทครับ

พอจ้างเสร็จผมก็ให้ใบสัญญาเขาก็เดินทางกลับ

ทีนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้ามกราคม

ผมก็สั่งลูกน้องไปทั้งหมดเจ็ดคนออกจากอุดรประมาณบ่ายสองโมงกว่า

มาถึงบ้านวังทองพบค่ำพอดีเลยประมาณห้าโมงเย็น

ช่วงเดือนมกราตอนนั้นมันหน้าหนาวอากาศมันมืดเร็ว
พอมาถึงบ้านวังทอง ปรากฏว่ามีคนมารอรับ

ก่อนจะเข้าบ้านนะฮะแล้ว ก็บอกว่า หนังที่จะจ้างมาฉายวันนี้เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ฉาย โอเค

ของ อุปกรณ์ลงอ่าขนอุปกรณ์ลง

ไม่มีพ่อค้าแม่ขายไม่มีอะไร

เพราะว่ามีรู้ว่าฉายหนังปุ๊บต้องมี ขนมมี ลูกชงลูกชิ้น มาขาย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ
ลูกน้องก็แปลกใจทีแรกไม่มีคนก็เปิดเพลงไปเรื่อย
พอถึงเวลาสามทุ่ม ตามกำหนดในใบสัญ อ่า

ก็เริ่มฉายหนัง ปรากฏว่าพอเริ่มฉายหนังปั๊บ
หันไปดูทีนี้ปรากฏว่ามีคนนั่งดู
ข้างหนึ่งเป็นผู้ชายใส่เสื้อดำคอจีน
อีกข้างหนึ่งเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
คือแยกสีกันเลย คือ สองฝั่งเลยข้างนี้ผู้ชายข้างนี้ ผู้หญิงแยกครับแยกคนละ ข้างเลยใช่ครับ
ผู้ชายใส่สีดำผู้หญิงใส่สี ขาว แล้ว แต่งตัวมาเหมือนกันหมดนะฮะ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
เยอะไหมที่นั่ง ประมาณข้างหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะฮะ ก็
ประมาณร้อยคน โอเค

บริเวณ บริเวณนี้แหละครับ ซึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วไม่สามารถที่จะเข้ามาได้

เป็นป่ากกรกทึบนะแล้วก็เป็นดินน้ำซับครับ
แล้วฉายหนังเนี่ยเรื่องแรกเป็นเรื่องอะไร

เรื่องที่สามก็สารปืน

แต่จริง ๆ แล้วผมมีหนังมาแถมให้สว่าง เพราะว่า

แล้วรีบเก็บของก่อนที่จะสว่าง

เขาบอกอย่างนี้เลย เขาบอกอย่างนี้เลยครับ

นี่เขาลุกไหม นั่งอยู่นั่นน่ะสี่เรื่องก็นั่งอยู่นั่นน่ะ ไม่มีลุกเลยฮะไม่มี

ไม่เคลื่อนไหวจะพูดแล้วก็ ขนลุกสู้เลยโอเค
เขานั่งดูอย่างนั้นจนกระทั่งสี่เรื่องผ่านไป

เช้าคุณจะออกลำบากให้ออกไปตอนนี้เลย

ทีนี้ตอนฉายหนังนี่เขาให้ลูกน้องสองคนฉาย
อีกห้าคนอยู่บนหลังคารถนอนหลับ อ่า
ก็ยังไม่พูดอะไรนะฮะเขาก็ตื่นขึ้นมา
เขาบอกเอาเงินมาให้เสร็จเขาก็หยุดหนัง

ใช่ครับ หายวับไปกับตาเลย

ไม่มี เลย ไม่มีเลยฮะมีแต่ความว่างเปล่า

ก็ขับรถออกมาถึงบ้านวังทองพอดีสว่าง

ทีนี้เขาก็พนักงานในกลางคืน

บุหรี่อยากจะสูบก็ไม่มีพ่อค้าไม่ขายใช่ไหมฮะ ฮะ
เขาก็เลยมาจอดที่ร้านค้าที่บ้านวังทอง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่า ไปฉายหนังที่ไหนมาทำไม
เช้าจัง ครับ อยากรู้ เขาก็บอกว่าเนี่ยเลยไปเนี่ยสองสามกิโลเองเนี่ย เอ้าที่นั่นไปได้ไงมันไม่ไม่มีหมู่บ้านนะ อยากรู้อืม อืม

นี่แสดงว่าผีมาอำไปฉายหนังแล้วว่างั้น เหรอ

เขาก็เขาเขาเขาคงจะรู้อะฮะ
ที่มันดังมากเพราะว่าเขาไปจดเลขทะเบียนรถแล้วไปซื้อเลขถูกกันดัง มาก ครับ เนี่ยดัง อ๋ อ

ทีนี้ หลังจากที่เขาออกจากตรงนี้คนหนุ่มเขาก็เลยถามว่าเมื่อคืนเนี่ย พวกผมเนี่ยได้ยินเสียงหนังอยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอวนเท่าไหร่ก็ไม่เจอ

เขาอยากจะมาดูลูกน้องก็ไม่ไม่ไม่พูดอะไรก็ขับรถถึงบ้านผมประมาณเก้าโมงกว่า
ก็เอาเงินมายื่นให้ สามพันห้าร้อย ที่เหลือนะฮะ ก็บอกว่าเท่าแก่เท่าแก่ ครับ
ผมอยู่ไม่ได้เมื่อคืนนี้ไปฉายหนังผีหลอกหมดคืนเลย
นอนมันฝันเห็นแต่ผีหลอกหมดคืนเลย
ที่นอนอยู่คือฝัน ฝันเห็นผี ตลอด ใช่ครับฝันเห็นตลอด

ผมไม่เชื่อ เดี๋ยวก่อนนะจ่ายเงินผมเสร็จแล้วบอกว่าจะลาออก
ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ผมก็คิดว่าลูกน้องเนี่ยทำงานหนัก
อยากจะพักผ่อนอยากจะเหนื่อยก็เลยกุเรื่องขึ้นมา
ก็ไม่เป็นไรอยากออกก็ออกก็จ่ายเงินเดือนเขาออกไป
หลังจากนั้นประมาณ สองสาม เดือนเรื่องมันดังขึ้นมาเรื่อย
ดังขึ้นมาเรื่อยๆจนเอ๊ะเขาหาว่าเรากุเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อการค้าหรือเปล่า
อยากจะให้ บริษัทดัง หรือเปล่าใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ ผมก็เลยเอ๊ะนึกนึกขึ้นได้ว่าใบสัญญาที่ลูกน้อง เคยไปฉายหนังเนี่ย
ผมยังเก็บไว้อยู่ ก็เลย มาเปิดดู เอาใบสัญญามา อ่า ที่เราทำสัญญาไว้
ก็เห็นชื่อนายจำปาคำแก้วใช่ไหมครับ อยู่บ้านวังทอง อืม
ก็เลยขับรถมากับครอบครัว มาที่นี่เลยบ้านวังทอง ไปหาเลย
ไปหาเลย อ่า ไปไงเจอไหม ไป หาเลยเจอตัวนายจำปาเลย
เห็นหน้าเขาเป็นไง เฮ้ยคนละ คนป่ะ เฮ้ยนี่คนนี้คนเดียวกัน
คนเดียวกันอ๋อ ครับกับที่ผมเป็นคนรับงาน
ก็เลยอ้าวลุงจำปาลุงจ้างหนังมาวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีสามสองนะฉายที่ไหน
ลุง ตอบว่า แกก็บอกฉายบ้านผมตรงหน้าบ้านนี้ว่างั้น
แต่ชาวบ้านบอกว่านายจำปาไม่เคยเอาหนังมาฉายตรงหน้าบ้านนี้เลย
เอ้า หมายความว่าไงนี่แหละครับ
หมายความว่านายจำปาเนี่ย ไปจ้างหนังไม่ได้มาฉายที่บ้านตัวเองหรอก
ก็คงจะ มีคนมา ตอนหลังมารู้ว่าเขาถูกยืมร่างมาถอดจิต
ยืมร่าง แล้วมารู้ได้ไงว่าถูกยืมร่าง
คือที่รู้นี่รู้จากหลวงปู่ชอบ หลวงปู่หลุย หลวงตามหาบัว
ผมไปเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังเพราะว่าพ่อแม่พี่ญาติพี่น้องผมนี่
ปฏิบัติสามองค์นี้อยู่แล้ว ก็ไปเล่าให้ท่านฟังหลวงปู่ชอบบอกว่า อืม
เออ ที่นั่นน่ะ เป็นเมืองพญานาค พญานาคเขาเป็นตรงนั้นน่ะ เป็นเมืองบาดาล
คงจะเป็น งานปีใหม่ ของเมืองพญานาค เขาอยากจะดูหนังแก่นจันทร์อืม
เขาเลยไปยืมตัวนายจำปาคำแก้ว โดยถอดจิตนายจำปาคำแก้ว
แล้วก็มาจ้างหนังแจ่มจันทร์ไปฉายแล้วเวลาไปฉายที่ว่าลงไปอ่า
ทางภาคกลางเขาเรียกว่าอำพราง พระลักซ่อน ผีลักซ่อน อืม
กดอะสะกดให้ลงไป เพื่อที่จะดูหนังเรา ครับ อืม อืมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกไหมครับ อ๋อ

ตอนที่คุณธงชัยมาที่นี่แรกๆเลยเนี่ย

ตอนนั้นท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่ ฮะ

อยากทราบเรื่องเกี่ยวกับคำชะโนดเนี่ย

ท่านก็เคยถูกเอาร่างลงไป

โลกบาดาลเมืองบาดาล
เขาก็จะมีกิจกรรมอะไร เหมือนโลก มนุษย์เราใช่ครับใช่ครับ

มีงานขึ้นปีใหม่ฉลอง
หลังจากเอ่อเอ่อเจอหลวงปู่คำตาแล้วใช่ไหมฮะ

ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ซึ่งไม่ใช่เป็นการที่ตกแต่งเรื่องขึ้นมา
ขอให้เห็นรอยล้อรถหกล้อลงไป

มีรอยรอยล้อลงมานี่
ผ่านศาลเพียงตาเข้าไปในคำชะโนด
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะลงไปได้

ปรากฏว่าเห็นทั้งผมและภรรยา

นี่แหละฮะ หลวงปู่ถึงว่าเขาอำพรางเขาบังบด
แล้วตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ผมมาพิสูจน์นะฮะแม่
ไม่ใช่อย่างนี้ยังไม่มีปูนล้อมรอบอย่างนี้นะฮะ
เป็นขอนไม้เฉยๆแล้วก็จะมีขอนตรงกลาง
แล้วช่วงนั้นน้ำใสมากแล้วก็จะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาผุดผุดผุด
ปุดๆซึ่งตอนหลังมาสันนิษ สันนิษฐานว่าเป็นลมหายใจของพญานาค ลูกหมูก็ต้องบอก
ในช่วงที่ฟองอากาศผุดขึ้นมาเนี่ยผมมองเห็นเป็นปลาหลากสี
สีทองสีเงินเป็นร้อยตัว ครับเมื่อก่อนนี้ครับ เมื่อก่อน
มารู้ทีหลังว่าเป็นปลาไหลเผือกปลาไหลทอง อ๋อ
แล้วภรรยาผมเนี่ยก็โดนโดนทำโทษ
คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขามีเขียนหนังสืออยู่แล้วว่า ห้ามนำภาชนะที่อะไรมาตัก อืม
เขามีกระบวยให้ตัก ทีนี้แฟนผมมักง่ายเนี่ย
ก็เอาขวดขวดน้ำ ลงไปจุ่มพอขึ้นมาเท่านั้นนะฮะเหมือนโดนหักขาเลยลงไปจุ่มเลย
นิ้วซ้นจนทุกวันนี้เลย คือนิ้ว นิ้วเท้าฮะนิ้วก้อยข้างซ้าย
อยู่ดีๆก็ หักป๊อไปเลยแล้ววันนั้นเขาก็เจ็บปวด เหมือนโดนหักเลยครับ ครับ
ร้องเลยร้อง วันจนถึงทุกวันนี้ อ่ามันมีอีกอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมมาคำชะโนด ครับ
ที่มาทำข่าวครั้งแรกกับคุณสันติเสวตวิมลนะ อ่าแม่ช้อยนางรำ
ขับรถมาเนี่ยเข้าทางทางที่คุณมานี่ไม่ ได้ ฝนตกโอ้โหฟ้าร้องน้ำนี่นองไปหมด ครับ
ต้องไปวน วนมาอีกตั้งหลายที่ที่เข้ามาได้ พอเข้ามาถึงข้างหน้าเนี่ย
ก่อนที่จะเข้ามาในคำชะโนดมองไปเนี่ยฮะต้นชะโนดเนี่ยมากกว่านี้เยอะเลย
แล้วลักษณะนี้ไม่มีอาการเคลื่อนไหวเลย เรามองไปนี่เหมือนกับลูกตาหลายหมื่นดวง
มองว่าเรามาทำอะไร ครับ คุณสันติเนี่ยถ่ายรูปครั้งแรกก็ไม่ติด เหรอ คุณ
แล้วตัวคุณเองหลังจากที่มามีโอกาสมาฉายหนังชีวิตพวกคุณได้ข่าวว่าก็ได้โชคได้ลาภกันเรื่
โอ้เยอะล่าสุดนี่นะ ภรรยาผมน่ะเออ
ที่นี่ดึกๆมีคนมานอนอยู่ตรงแถวนี้ไหม
เคยมีคนมาลองของแล้วก็ตายคาผ้าเหลืองก็มี

ตอนนี้นะฮะทางน้องภูผาก็วาดรูปเสร็จแล้วนะครับ

ทำตะระดำพม่าโอ้โห